เขาบอกเรื่องราวทั้งหมดเลยเพราะว่าสังคมเนี่ยโจมตีเยอะนะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดปาร์ตี้ทำไมถึงจัดปาร์ตี้ในช่วงโควิดแบบนี้
รวมถึงประเด็นที่สังคมตั้งคำถามสรุปแล้วการศึกษาจบที่ไหนเรียนอะไรเรียนจริงหรือเปล่า เขาตอบหมดทุกคำถามเลยนะวันนี้นะคะในไลฟ์ Facebook นะคะชมบางช่วงบางตอนค่ะ ค่ะ ตูมยอมรับว่ามันมีการดื่มเหล้าในห้องจริงๆซึ่งไม่ใช่เป็นเหล้าที่เอามาจากโรงแรมหรือว่าเป็นเหล้าที่
จะมาโกหกว่าไม่ดื่มเหล้าในห้องก็ไม่ได้โอเคคนมันก็นะฮะ
คือเราคิดว่าเรามันลืมในห้องส่วนตัวแล้วอันนี้คือเราทำผิดครับ
ตูมพร้อมให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนครับ
จะไม่มีการหนีความผิดเพราะว่าเราไม่ต้องกลัวว่าตูมที่เล่ามาทั้งหมดจะเป็นการบิดเบียนข้อมูลอะไรข้อมูลต่างๆนะ
เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ได้มาเอาหลักฐานทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโรงแรมตั้งแต่ตูมเดินก้าวเท้าเข้าโรงแรมจนออกเข้าโรงแรมเนี่ยไปหมดแล้ว
กล้องทุกมุม จำนวนคนทุกสิ่งทุกอย่างคือตามที่รัฐแถลงเลยครับ
นั่นแหละค่ะดีเจมะตูมยอมรับว่ามีการดื่มเครื่องดื่ม แอลกอฮอล์ แต่เป็น แอลกอฮอล์ที่นำ มาจาก ข้างนอกส่วนการรับประทาน อาหาร ไม่ได้รับ ประทานอาหาร ร่วมกัน แบบ เยอะๆ แต่แยก กันรับ ประทาน นะคะแล้วก็ยืนยัน ว่าแอลกอฮอล์ ที่รับประทานที่ดื่มกันใน วันนั้นซื้อมาจาก ข้างนอกเพราะถ้าบอ กว่า ซื้อมาจาก โรงแรมนะโอ้โที่ เห็น ว่าเป็น แก้ว อ่า อย่างเงี้ยครับมัน คือแก้วม็อกเทลนะครับมันคือ น้ำส้มซึ่งเพื่อน ตูมทุกคนส่วนใหญ่ดื่ม น้ำส้มฝั่งนี้ก็ผลไม้ฝั่งอะไรอย่างนี้กันหมดเลยรวมถึงคุณแม่ ตูมด้วยนะครับไม่ได้มีการ เสิร์ฟเหล้ากับกับตอนแรกที่ มา พอจากนั้นเสร็จจาก ลุยประตูเสร็จนะครับคือตูมจำ ได้ประมาณ สองทุ่มครึ่งพนักงานก็มาแจ้งว่าอ่า ห เป็นอ่า เป็นเรื่อง นะคะ ส่วนอาการเป็นเรื่องค่ะ
ตอนนี้เข้ารักษาตัว สิบห้า วันแล้วแต่ลักษณะคือยังมีซากเหลืออยู่นะคะแต่สรุปแล้วร่างกายแข็งแรงดีส่วนเพื่อนอีกแปดคนออกจากโรงพยาบาลหมดแล้วส่วนข้อความข้อความหนึ่งที่ถามว่า ทำไมถึงดาราถึงจัดงานวันเกิดได้เนี่ยนะคะเขาบอกว่าผมเป็นดาราเพียงคนเดียวในงานส่วนข้าวโอ๊ตที่ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลไม่ทราบจริงๆว่าเป็นดาราด้วยเช่นเดียวกันนอก
ขณะที่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครประกาศ ว่า แล้วที่
ปีนี้กรุงเทพงดจัดงานตรุษจีนเยาวราชนะคะ
เนื่องจากอยู่ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ส่วนโดยสรุปวันนี้แถลงของสบคนะคะมีผู้ติดเชื้อรายใหม่แปดร้อยเก้ารายค่ะ
ติดเชื้อในประเทศ เจ็ดร้อยเก้าสิบหก และเป็นการติดเชื้อจากต่างประเทศ สิบสาม รายค่ะ